ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต

สิ่งที่ไม่

หนูลำบากมากค่ะ บางวัน

ค่ะ หนูสงสาร
ของหนูมากค่ะ

สุดท้าย

วันค่ะ

ค่ะ วันที่ยี่สิบ
สิงหาปีหกหนึ่งค่ะ

รอด น้องปาล์ม

นี้

คนเดียว

สำเร็จรูปมาให้ลูกทั้งสองคนที่นอนป่วยกับที่เพิ่งเกิด
จับเอาซื้อกับข้าวก็ยังไม่พอ
เวลาไปทำงานบางทีบางวันก็เจองานหนัก

มีอยู่วันหนึ่งไม่มีเงินเลยสักบาททั้งครอบครัวค่ะ
ตอนนั้นนมจะให้น้องปกป้องกินก็ไม่มีค่ะ
ก็เลยเอาน้ำตาลมาละลายน้ำ

เหมือนกับไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว
อยากจะหนีไปให้พ้นแบบนี้
แต่พอหันไปเห็นหน้าลูกก็ทำไม่ได้

ไหนก็มาถึงนี้แล้วก็คือต้องสู้ต่อไป
ข้าวสารก็ไม่มีกับข้าวก็ไม่มี
มีข้าวอยู่จานเดียวปลาปองอยู่ปองนึงค่ะ

มีข้าวอยู่จานเดียวนะลูกนะเอาแบ่งกันกิน

ถ้าว่าแม่ไม่กินลูกก็ไม่กิน
ตอนนั้นแม่ก็บอกว่าแม่ไม่กินก็ได้

แล้วก็หนูก็บอกว่า ถ้าอดก็อดด้วยกัน
เห็นลูกนั่งกินกัน ก็เจ็บใจตัวเองครับ
ที่ว่าหาเบี้ยให้ครอบครัวไม่ได้

พอผมได้ยินน้องกำปั้นพูดแบบนี้

ตอนนั้นเห็นพ่อนั่งเศร้าอยู่
ก็เลยชวนพ่อไปเก็บที่ยางในสวน
พ่อได้แล้ว
งั้นผมไปเก็บขี้ยางไม่เคยลำบาก

แค่ช่วยพ่อกับแม่ก็สบายใจเลย

ทุกวันนี้กำลังใจที่อยู่ได้ก็คือลูกค่ะ
น้องปางแกจะคอยบอกตลอดว่าแม่

พอเช้าขึ้นมาเขาจะชูสองนิ้วให้ดูแล้ว

ส่วนน้องปั้นปลอบใจเหมือนกับว่าพูดตลกอะไรแบบนี้
บอกว่า จะคิดไปคิดมากทำไมเลยแบบนี้

มันก็จนมาก่อนกันทั้งนั้นนะปั้นว่า
เคยคิดกับพี่ไข่ไว้ว่ามีเงินสักก้อนนึง
จะพาน้องไปรักษาที่มอก่อนน้องปาล์ม

โอกาสที่น้องจะกลับมาหายเป็นปกติ
กลับมาเดินได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะค่ะ
ก็มีเป็นความหวังของครอบครัวเราเลยค่ะ
อยากให้น้องปามหายเร็วค่ะ

หนูอยากจะลงทุนค้าขายค่ะ

จะได้มาช่วยแบ่งเบาพี่ไข่ไปอีกทางหนึ่งค่ะ

ที่ทำให้ครอบครัวได้มองเห็นความรักที่มีให้กัน
เด็กในบ้านหลังนี้น่ารักประทับใจมากเลยครับ
ไปพูดคุยกับครอบครัวของแม่ปิงจากจังหวัดพัทธลุงครับ

ปิงสวัสดีพ่อไข่สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับแม่ น้องปาล์มได้วิ่งออกไปตามน้องกำปั้นว่าบอกว่าให้มากินข้าวค่ะ แล้วก็มีเด็กไปโหนเชือกระหว่างเสาอะค่ะ เสาคือเสาคู่เลยเหรอครับ แล้วยังไงแม่ ค่ะ แล้วก็น้องวิ่งเข้าไปพอดีค่ะ ฟาดเข้าข้างซ้ายที่หัวของน้อง เห็นบอกว่า
สมองไหลเลย ค่ะ คือเอามือกุมก็ไม่อยู่ค่ะคือไหลออกตามช่องมือตลอด
ในใจตอนนั้นคิดอะไรอะครับ
คือเรียกลูกให้ตื่นอย่างเดียวค่ะ

และเห็นบอกว่าคุณหมอเขาจะให้ยาฉีด
ค่ะ ยากระตุ้นเซลล์สมองที่น้องเสียไปค่ะ

แล้วเอาเงินที่ไหนไปซื้อยาตรงนั้นได้อะครับ
ก็ให้แม่ไปยืมไปยืมมาสองหมื่น
ก็เพื่อที่จะมาฉีดยาให้ลูกเนี่ย
แล้วพอได้รับยาตัวนั้นน้องดีขึ้นเลยไหมครับ
น้องเริ่มกระดิกมือกำมือ
แล้วก็พอลืมตาเห็นเราแล้วก็ ยิ้ม
พอน้องอาการดีขึ้นก็เลยบอกว่า
อยากจะรับลูกกลับมารักษาต่อที่บ้าน

นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม
เพราะเห็นบอกว่าต้องมีข้อตกลงกับทางคุณหมอด้วย
หมอว่าให้ถ่ายให้ถ่ายรูปที่บ้านให้เขาดูก่อน
ถ้าเกิดว่าบ้านไม่สะอาดเขาจะไม่กลับ

ตอนแรกผมไม่ได้ปูกระเบื้องไม่ได้อะไรที
ก็ถ่ายให้เขาดูเขาว่าไม่ได้แบบนี้

ซื้อกระเบื้องซื้อปูนมาติดให้ลูก

คุณหมอพิจารณาแล้วว่าอ๋อพอได้แล้ว
ก็เลยถึงได้อนุญาตให้ย้ายน้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านได้
แล้วพอกลับมาบ้านแล้วดูแลน้องกันยังไงอะครับ
คือปิงก็ต้องดูแลคนเดียวค่ะ
พี่ไข่ต้องไปทำงานค่ะ ตอนนั้นคลอดยังคลอดไอ้ตัวเล็กยังคลอดแล้วค่ะ
คลอดแล้วด้วยผมเห็นนะว่าไอ้ตัวเล็กน้องปกป้องอะ
ไม่มีนมให้ลูกกินด้วย ค่ะคือไม่มีเงินสักบาทเลยค่ะตอนนั้น
แล้วเห็นบอกเอาน้ำตาลทรายอะเหรอฮะ ค่ะชงให้น้องกิน
ปิงให้นมลูกไม่ได้เหรอครับ น้ำนมมันไม่ออกค่ะพี่
ปัจจุบันยังกินอยู่อย่างนี้ไหม ถ้าวันไหนไม่มีก็กิน
มาปลางเห็นบอกว่าหนูต้องช่วยแม่แบ่งเบาภาระเหรอลูกเหรอ
ค่ะ ก็ช่วยตีวานน้องให้น้องหลับค่ะ ก็ช่วยดูดเสมหะช่วยเช็ดตัวเช็ดหน้าป้อนข้าวค่ะ
เขาทำเป็นหมดเลยเหรอปิง เหรอ? ค่ะ
บอกสอนให้น้องทำค่ะ ทำไปเถอะลูกเรากำลังยังดี
โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูกมะปาง
ตอนแรกหนูก็อยากเป็นครูค่ะแต่ตอนนี้หนูอยากเป็นหมอ
เพราะว่าจะได้รักษาน้อง
วันนั้นนะลูกกินข้าวกับปลากระป๋องกัน
เหรอ วันนั้นก็มีปลากระป๋องอยู่ป๋องหนึ่งหนูก็ให้แม่กินกับน้องค่ะ
ก็บอกแม่ว่าถ้าแม่กินไม่อิ่มหนูก็ไม่กิน
ความรู้สึกของแม่แม่รู้สึกยังไงครับ
เหมือนกับเออเราท้อไม่ได้นะ คือต้อง เออลูกก็ยังนึกถึงเราอะค่ะ
กำปั้นครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับผม

หาเงินได้แล้วเก่งมากเลยเราอะ
นี่เด็กเก่งของเรานะช่วยพ่อแม่หาเงินยังไงลูกหนูทำอะไรลูก
ไปหาขวดกับเก็บขี้ยางช่วยพ่อ
เก็บขวดกับเก็บขี้ยางช่วยพ่อเหรอลูกเหรอหนูเก็บเป็นเหรอ

ก็ดูอย่างนี้เหรอแล้วเขาก็เก็บเป็นอย่างนี้เหรอ?

ได้เยอะแล้วไปขายได้เงินเท่าไหร่ลูกเคยได้ถึง

แล้วเอาเงินไปทำอะไรมั่ง๒๕บาทตอนนั้น
เอาไปให้พ่อกับแม่
นี่เก่งมาก

และเห็นบอกว่าเคยไปซื้อขนมมาให้พ่อกับแม่กินด้วยเหรอขนมไข่
อันเท่าไหร่ ได้มายี่สิบห้าบาทในวันนั้นก็คือเอามาให้แม่เนี่ย ห้าบาท
บาท และเก็บไว้ห้าบาทเพื่อไปซื้อนมไข่เนี่ยเหรอลูกเหรอ?
แล้วมาให้ใครกินมั่ง ให้พ่อกับแม่
เรากินด้วยไหม กินด้วย
พ่อแม่บางทีก็อิ่มแล้วบางทีก็หิวใจจะขาดอยากให้ลูกกินแต่เมื่อลูกให้แล้วเนี่ยรับมากินพ่อรู้สึกไงอะพ่อ

ก็เหมือนกับว่าไม่อยากกินเหมือนกันอยากให้ลูกให้ให้ลูกกินให้อิ่มอะค่ะพี่
แต่ว่าน้องว่ากินสักคำก็ยังดีก็เลยสักนิดให้น้องได้ดีใจเพราะว่ากินเนาะน้องก็ยิ้ม เราก็ยิ้มตามไปด้วย
แล้วถ้าเกิดว่ามารายการของเราในวันนี้ครับจริงแล้วเป้าหมายคืออะไรครับพี่ปิง
ไว้พาน้องไปรักษา ที่มอค่ะ เพราะว่ามีแพทย์เฉพาะทางที่รักษาเกี่ยวกับระบบสมอง ได้ค่ะ
เพื่อที่อาการน้องจะได้ดีขึ้นก็ยังมีความหวังว่าน้องจะสามารถกลับมาเดินได้
เชื่อคือว่าเชื่อว่าน้องต้องกลับมาเหมือนเดิม
คุณผู้ชมครับถึงเงินในกระเป๋าเราจะหมดแต่เราอย่าหมดหวังอย่าหมดกำลังใจนะครับ
และครอบครัวนี้เดินหน้าต่อได้ก็เพราะว่ากำลังใจและความเสียสละจากน้องมะปรางและแง่
เพียงห้าขวบอย่างน้องกำปั้นช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่ปิง
จากจังหวัดพัทธลุงให้สามารถพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อลุ้นรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
จัดเตรียมข้าวมันไก่พร้อมขายให้ได้ทั้งหมดสิบกล่อง
ภายในเวลาสามนาทีครับเริ่มครับ
ลัดลัดลัดลัดลัดเลย